อีกเรื่องที่ต้องมาพร้อมกับตรุษจีนก็คืออ่างเปล่าตัวตัวกาย
ซองแดงพูดถึงอังเปล่าแล้ว

ถึงแม้ไม่ใช่คนไทยเชื้อสายจีนอยากมีส่วนร่วม
เขาบอกแบบนี้ลูกหลานก็ต้องให้ผู้หลักผู้ใหญ่
คือนอกจากผู้หลักผู้ใหญ่ให้ลูกหลานแล้วนะ
แต่ลูกหลานที่ทำงานมีงานมั่นคงแล้วต้องให้ผู้หลักผู้ใหญ่ด้วย
ถือว่าเป็นการตอบแทนพระคุณของท่าน เป็นความกระตันอยู่
คนจีนก็ถึงเจริญรุ่งเรือง ฉันไม่น่าถามเลย ขอคืน
เอาอย่างนี้ละกันไม่ใช่คุณหรือฉันจะให้กันและกันล่ะ
แต่มีเศรษฐีใจบุญหลายคนนะคะ
ใช้ช่วงโอกาสนี้เนี่ยแจกอังเปล่าให้กับคนยากคนจน
คนที่ไร้บ้านคนที่ด้อยโอกาสมากมาย
เดี๋ยวไปดูในแต่ละจังหวัดกันหน่อยนะคะ
เริ่มกันที่อุดรธานีค่ะช่วงเช้าเมื่อวานนี้
ชาวบ้านหลายพันคนมารวมกันที่หน้าบ้านสำลีเงิน
เลขที่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าของนายปรีชานางสันนราชัยรัฐ
ซึ่งเป็นเจ้าของกิจการโรงน้ำตาลโรงแรมตลาดและอสังหาริมทรัพย์ค่ะ
คนมาต่อคิวกันเยอะเลยเขามีการจัดระเบียบนะคุณนะ
ถูกต้องเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยเพื่อความปลอดภัยนะคะ
หลายคนมาเนี่ยก็รอรับอังเปล่าที่เสียปรีชา
จะแจกในช่วงตรุษจีนทุกปี
อย่างที่บอกไปที่คุณสืบสกุลบอก
เขาจัดระเบียบด้วยการแจกบัตรคิวนะคะ
ให้ใครบ้างล่ะที่มามีคนพิการคนชรา
สองกลุ่มนี้จะได้รับก่อน ไม่ใช่แค่สองกลุ่มนี้เท่านั้น ครับ
คนอื่นนะคะที่มีความยากไร้ก็ได้รับไปด้วย
คือเจ้าสัวบอกใครมาได้รับหมด
ใช่ ค่ะแล้วนอกจากนี้นะ แจกจนกว่าจะคนหมดอะ
ยังมีโรงทานน้ำดื่มและโรตีแจกฟรี สองหมื่น ชิ้นด้วย
ปีนี้เสียปรีชาใส่ซองอังเปล่าซองละสองร้อยบาท
รวมแล้วเตรียมไว้สองล้านบาท

ปรีชาบอกว่าแจกอังเปล่าให้คนยากจนเป็นประจำทุกปี
ไม่คิดถึงจำนวนจำนวนเงินที่แจกไปเพราะถือว่าเป็นการทำบุญ

ปีนี้เศรษฐกิจไม่ดีมีทั้งภัยที่บัตรน้ำท่วมภัยแรง
ก็เลยอยากจะขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยปกปักรักษาให้ผ่านพ้นวิกฤต
เหล่านี้ไปได้แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคนยากจนด้วย
ก็ขอให้เจ้าสัวและก็ครอบครัวเนี่ยก็สุขภาพแข็งแรงด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ยังไม่หมดนะคะจากอุดรแล้วเนี่ยไปดูกันที่ฉะเชิงเซาเลยค่ะ
นั่นก็คือนายเกียรตินางสมพิษสัจจะวธีกุล
เป็นเจ้าของร้านเกียรติอนันต์สี่แยกตลาดบางสแหม
ตำบลท่าข้ามอำเภอบางปะกงนะคะ
ก็มีการแจกอังเปล่าให้กับเด็กให้กับผู้ใหญ่ช่วงตรุษจีนแบบนี้ค่ะ
แจกห้าร้อยกว่าคนทำมาแบบนี้ต่อเนื่องกันนะสิบเจ็ดปีแล้ว
แล้วพอเสร็จสิ้นการไหว้บรรพบุรุษมีการเผากระดาษมีการจุดประทัดแล้วค่ะ
ทางด้านคุณป้าสมพิษก็จะมายืนแจกเงินให้กับชาวบ้าน
แล้วชาวบ้านมารออยู่หน้าร้านนะถามคุณป้าสมพิษว่า
ปีนี้ตั้งใจแจกมากน้อยขนาดไหนป้าสมพิษบอกว่า
แลกเงินเอาไว้ แปดหมื่น บาท เป็นแบงค์ห้าสิบเอาไว้แจกกับผู้ใหญ่
แล้วเด็กเนี่ยจะได้แบงค์ร้อย ได้เยอะหน่อย เด็กๆได้แบงค์ใหญ่
สมพิษบอกว่าจะแจกไปจนหมดเลยสำรองเงินไว้นะ
คือถึงแม้ว่าเตรียมไว้ แปดหมื่น ก็จริงแต่ว่าสำรองไว้อีก สองหมื่น บาท
รับรองว่าแจกพอแน่นอนแล้วนอกจากแจกชาวบ้านแล้ว
ก็เตรียมไว้แจกคนรู้จักแจกลูกน้องในร้านอีก สองหมื่น บาทด้วยนะคะ
ครับ อ่าส่วนบางที่ไม่ได้แจกเป็นเงินแต่ก็มอบเป็นสิ่งของนะครับ

นายฮันยันเซ็นอายุห้าสิบสองปี
เป็นเจ้าของร้านธนวัฒน์ค้าข้าว
ก็แจกข้าวสารถุงขนาด ห้า กิโลกรัม

ถือว่าเป็นการทำบุญในช่วงเทศกาลตรุษจีน

มีชาวบ้านมาเข้าแถวรับจนครบจำนวนแล้วครับ

ข้าวสารวันตรุษจีนและวันศาสตร์จีน
ติดต่อกันมาเป็นเวลาสิบปีแล้ว
บอกว่าต้องการที่จะช่วยเหลือชาวบ้านที่ยากลำบาก
เพราะว่าตัวเขาเองเป็นคนจีน
มาจากสัวเถามาก่อร่างสร้างตัว
จากที่ไม่มีอะไรเสือผืนหมอนใบนะ

ก็เลยอยากตอบแทนคนในสังคมบ้างนะครับ

จังหวัดระยองนะคะที่ร้านโพสุวรรณค้าทอง

ร้านนี้แหละค่ะเขาก็เตรียมข้าวสารถุงละห้ากิโลกรัมเอาไว้สามร้อยยี่สิบถุง
แจกชาวบ้านหลายร้อยคิวค่ะ
หลายคนก็มารอรับมีการแจกบัตรคิวให้แต่ละคนเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย
ซึ่งทางร้านโพสุวรรณค้าทองก็แจกข้าวสารแบบนี้
เป็นประจำทุกปีในช่วงเทศกาลตรุษจีนและศาสตร์จีน
ต่อเนื่องมาเป็นปีที่ยี่สิบหกแล้วด้วยนะคะ
ส่วนทางด้านนางนารินรัฐทรัพย์ภัยบูลอายุเจ็ดสิบสองปี
ที่เป็นเจ้าของร้านเจ๊แตนของฝากสายสี่ศูนย์การค้าระยอง
ที่อำเภอเมืองระยองเนี่ยนะคะแจกเหมือนกันค่ะ
เป็นข้าวสารหอมมะลิอย่างดีถุงละห้ากิโล
ให้กับชาวบ้านที่มารอรับที่หน้าร้าน
แล้วเจ๊แตนเนี่ยนะแจกเป็นพันๆคนเลยค่ะ
ซึ่งเจ๊แตนเนี่ยแจกข้าวสารวันตรุษจีนมาแบบนี้เก้าปีแล้ว
ปีนี้เตรียมมาแจกถึง สองพันสามร้อย ถุงนะคุณผู้ชม

แตนบอกว่าเดี๋ยวจะเอาไปมอบให้กับมูลนิธิสว่างพรกุศล
หรือว่าจะไปมอบให้กับหน่วยงานอื่นต่อไป
เป็นความตั้งใจของเจ๊แตนนะคะ
ปิดท้ายเศรษฐีใจบุญคนใจดีกันที่ร้านดาวทองอาหารเวียดนาม
อยู่ในเขตเทศบาลตะบนธาตุพนมจังหวัดนครพนมนะคะ
นายสมชายนางมารวยอุดมเลิศปรีชา

ก็เปิดให้มีมาทานอาหารเวียดนาม

เมนูเลยคุณดูสิหมูยอป่อเปี๊ยบทอด
ข้าวโซยขนมถ้วยส้มตำขนมมากมาย
กินกันแบบไม่อั้นตลอดทั้งวัน

จริงอิ่มไม่ใช่แค่นั้นด้วยนะอุ่นด้วยเพราะอะไร
ผ้าห่มกันหนาวให้กับชาวบ้านที่ยากไร้อีกพันชุดด้วยค่ะ
เจ้าของร้านบอกว่านี่เป็นรุ่นที่สามแล้วนะคะ
สืบทอดร้านต่อจากบรรพบุรุษที่อบพยพมาจากเวียดนาม
มาพึ่งพระบรมโพธิสมภารสร้างร้านนี้มากว่าร้อยปีแล้ว
ก็เลยอยากจะตอบแทนบุญคุณแผ่นดินไทย
แล้วก็เผื่อแผ่สิ่งดีนี้ให้กับคนยากไร้
รวมถึงคืนกำไรให้กับลูกค้าด้วยค่ะ